เชื่อว่าหลายคนยังคงสงสัยแล้วก็อยากรู้ถึงสาเหตุการตายของแพนด้ายักษ์ช่วงช่วง
อย่างที่เรารายงานกันไปแล้วนะคะว่าเดี๋ยวต้องรอเจ้าหน้าที่จากทางจีนเนี่ยมาร่วมในเรื่องของการผ่าชนะสูตรด้วย
นายสัตวแพทย์เทวราชเวทมนัสนายสัตวแพทย์ประจำสวนสัตว์เชียงใหม่ก็ออกมาตอบคำถามนะคะว่า
ทำไมไม่มีการใช้เครื่องช่วยปั๊มหัวใจหรืออะไรอย่างไรแบบไหนบ้าง
เพราะร่างกายมันหนาอย่าลืมนะมันเป็นสัตว์เมืองหนาวขนก็หนาหนังก็หนา
ด้านนางกันนิกาจันทรังศรีหรือว่าหมอก้อย
ฝ่ายอนุรักษ์วิจัยและสุขภาพสัตว์อดีตทีมสัตวแพทย์

หมอก้อยดูแลช่วงมาตั้งแต่ที่มาเมืองไทยใหม่
แล้วหมอก้อยเรียกช่วงว่าลูกชาย
ใช่เขาบอกว่าความสัมพันธ์เหมือนแม่กับลูกเลย

หมอก้อยบอกว่าช่วงเหมือนลูกชายของหมอก้อย
ดูแลกันมาตั้งแต่ทั้งช่วงและลินหุ้ย

จนมันสามารถฟังภาษาเหนือเข้าใจคุณ

ซึ่งตลอดทั้งวันประชาชนก็เดินทางมาเยี่ยมชมลินหุ้ย
เหมือนมาให้กำลังใจไม่ขาดสายเลย

ปกติแล้วลินหุ้ยกับช่วงช่วงกรงเขาจะอยู่ติดกัน
เขาก็จะนั่งอยู่ริมโกงติดกันตลอดเลย

ลินหุ้ยเดินไปเดินมามองหาตลอดเลยว่าเอ๊ะ
ช่วงไปไหนนะหายไปไหนแล้วทำไมวันนี้ไม่เจอ

คือหลายคนเป็นห่วงนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์ก็บอกว่า
ใครที่เป็นห่วงว่าลินหุ้ยจะอยู่ได้ไหม

คือหมอก้อยเองบอกว่าพฤติกรรมของแพนด้าจริง
เขาไม่ใช่เป็นสัตว์ที่อยู่เป็นกลุ่ม
เขาเป็นสัตว์ที่อยู่ ลำพังแล้วก็สันโดษ สันโดษ อ๋อ
ดังนั้นช่วงแรกลินหุ้ยเขาอาจจะมองหาหน่อย
แต่หลังก็อาการปกติกินได้ปกตินะฮะ
ส่วนช่วงตอนนี้ถูกแช่แข็งอยู่
เพราะว่ารอทีมผู้เชี่ยวชาญจากจีน
มาร่วมกันกับทีมไทยวิเคราะห์หาสาเหตุการตาย
อย่างที่มีรายงานออกมาบอกว่าเห็นเขาบอกว่าเจอวัตถุประหลาด
สีขาวเหลือง ติดอยู่ที่หลอดลม อันนี้เดี๋ยวต้องดูว่ามันคืออะไรใช่ฮะ ครับ
และสาเหตุจริงมันคืออะไรกันแน่